คุณผู้ชมสองสามีภรรยาคู่หนึ่ง
เคยทำงานเป็นเชฟอยู่มาเกาะ
แต่พอติดโควิดเดินทางกลับมาไทยกลับไปไม่ได้
อาชีพที่เคยทำมันก็อยู่กับตัวเขา
รสชาติหน้าตามันหรูระดับแบบโรงแรมแบบหลายดาวอะ

น้ำลายไหลเลย เออเมื่อกี้แบบเนื้อนะแบบแลหน่อยนะ
ดูสิฮะ สีมันสีนี้เลยอะ
ชมพูแลแบบนี้เนี่ยนะคุณผู้ชมมันอร่อยนักแร่นะฮะ
แล้วก็ซุปครีมฟักทองกาเดนสลัด
เนื้อตุ๋นวายแดงนะฮะโอ้เยอะแยะมากมายแล้วก็มีขนมหวานด้วย

เป็นฝีมือของคุณสรายุทธ์ปัญญาหรือว่าเชฟเฟิร์ส
กับนางสาวกันไปพรศรีจันทร์เฟื่อหรือว่าเชฟฝน
เขาก็เป็นแฟนกันเป็นสองสามีภรรยากันนะฮะ
ก็เขาเป็นเชฟอาหารฝรั่งเศสครับนะฮะตอนแรกก็ทำงานอยู่ต่างประเทศ
ตอนนี้หันมาเปิดร้านเล็กอยู่ที่บ้านเขา
ตั้งอยู่ที่ตะบนครูบัวอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรีครับ
แหมเมนูต่างระดับโรงแรมแบบนี้นะฮะคุณผู้ชม
คือเขาทำกันแบบเครื่องครัวง่ายเตาปิ๊กนิก
แต่มันได้เมนูที่แบบว่าระดับแบบขึ้นโรงแรมหรูเลยก็ว่าได้นะฮะ
เอามาต้อนรับลูกค้าที่ต้องการความพิเศษนะฮะ
แบบนี้แบบไม่เหมือนใครนะฮะ
อุปกรณ์ง่ายก็สามารถทำอาหารแบบหรูได้เหมือนกันนะฮะ
เฟิร์สบอกว่าก่อนหน้านี้เขากับภรรยาทำงานเป็น เชฟ ของอาหาร ฝรั่งเศสได้ เข้าถึงเข้าถึ
โรงแรมแห่งหนึ่งอยู่ที่มาเกาะนะฮะ
ตั้งแต่ปลายปีหกสามพอกลับมาที่บ้านปุ๊บ
อ้าวมันเกิดโควิดพอดีครับ
กำลังจะบินกลับไปมาเกาะระหว่างรอขึ้นเครื่องอยู่
รัฐบาลประกาศสั่งปิดประเทศครับ
ไม่สามารถที่จะกลับไปมาเก่าได้
ไม่มีกำหนดเลยอยู่บนเครื่องบินแล้วนะ
อยู่ที่สุวรรณภูมิแล้วนะแต่ว่าฝั่งมาเกาะประกาศปิดประเทศก่อน
ห่อของลงเครื่องบินมาครับกลับมาอยู่บ้านครับ
ปรึกษาภรรยากันเอายังไงดี
เราเป็นเชฟนี่หว่าเรามีฝีมือนี่หว่า
ไม่ต้องไปก็ได้ก็เปิดร้านอยู่บ้านนี่แหละ

น่าทาน เออหารายได้กันไปก่อนระหว่างนี้
อันนี้สเต็กปลานะครับ
ก็เปิดมาตั้งแต่ช่วงโควิดนี่แหละนะฮะ
แล้วก็มีร้านเนี่ยนะฮะยังมีอาหารแบบชุดพิเศษ
ในรูปแบบของอาหารที่เป็นเฉพาะ
คือมีเนื้ออย่างลิฟต์อายสเต็ก
ในส่วนของลิฟต์อายแบบคุณภาพเลย
ย่างในกระทะแล้วก็ใส่น้ำมันมะกอกนะฮะ
ผ่านการตุ๋นกับกระเทียมแล้วก็หมักสมุนไพรหนึ่งคืน
แล้วพอมาทำเป็นสเต็กลิฟต์อายนะ
ราดด้วยน้ำกรีวี่ซอสเผ็ดแล้วก็เสิร์ฟให้กับลูกค้านะ
ใครจะไม่อยากกินบ้างอะแค่เล่าแค่อ่านเนี่ยกลิ่นมันก็ลอยมาแล้วเนี่ย
หมักกับวายแดงแล้วก็ปรับปรุงให้มันเข้ากับเครื่องเทศ
ให้มันสูตรแบบคนไทยนิดนึงนะฮะแล้วก็ตุ๋นนานสามวันโอ้โห
รวมไปถึงอาหารมีทั้งคาวทั้งหวานสไตล์ฝรั่งเศสมากมาย
เมนูบรรยากาศแบบบ้านสบายเรียบง่ายแต่รสชาติแบบสุดยอดนะฮะ
ให้คนทุกเพศทุกวัยชาวบ้านเข้าถึงได้แล้วก็สามารถรับประทานอาหาร
รสชาติระดับหรูโรงแรมแบบไม่ระดับห้าดาวแต่ราคาที่นี่มันไม่แพง
เพราะว่าทำกินเองในบ้านร้านแบบบ้านแบบนี้แหละนะฮะ
ตอนนี้ลูกค้าแวะเวียนไปชิมกันเยอะแล้วก็บอกต่อกัน
ตอนนี้ต้องสั่งจองโต๊ะล่วงหน้าแล้วนะครับเพราะคนเริ่มแบบไปกินกันมากขึ้น
แล้วก็พูดปากต่อปากนะฮะใครอยากไปร้านนี้
ตั้งอยู่ที่ริมถนนตำบลครูบัวอำเภอเมืองจังหวัดราชบุรี
หรือว่าอ่าขึ้นเพจให้แล้วขึ้นเบอร์ให้แล้วลองโทรไปเขา
ทุกวันพฤหัสบดีนะฮะอร่อยระดับโรงแรมหรูห้าดาว
แต่มาเปิดอยู่ที่ราชบุรีนี่ทั้งสองเชฟแบบนี้
บริสคาเฟ่บรรยากาศเขาก็น่าไปนั่งเนอะ
ใช่เออนะฮะ หิวเลย